ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องด้วยนะครับ
เพราะว่าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องฝนภาคใต้ฝนตกหนักเลยนะคุณนะ

ฝนตกต่อเนื่อง นะครับ ที่จังหวัดนราธิวาสตกสี่วันแล้วนะครับผม ใช่ ครับเออสี่วัน
น้ำแม่น้ำนะครับในสามสายหลักนะครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสตอนนี้ ก็เริ่มล้นตลิ่งนะครับ ค่ะ
กรมอุตุนิยมก็เลยเตือนนะครับให้เฝ้าระวังนะครับ
และเตรียมย้ายของขึ้นที่สูง
ปริมาณน้ำในแม่น้ำสามสายหลักพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
ประกอบไปด้วยแม่น้ำสุไงโกลกแม่น้ำสายบุรีและแม่น้ำบางนารา
มีระดับเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าหนึ่งเมตรใกล้ล้นตลิ่ง
และมีระดับเพิ่มสูงขึ้นในอัตรา ห้าถึงหก เซนติเมตรต่อชั่วโมงครับ
หลังก่อนหน้านี้เกิดฝนตกหนักติดต่อกันสี่วัน
ทำให้แม่น้ำสายสำคัญและพื้นที่ราบรุ่มเริ่มมีน้ำท่วมขัง
โดยพื้นที่เสี่ยงต่อน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่ม
ประกอบไปด้วยอำเภอสุขิรินศรีสาครและอำเภอรือสอ
และล่าสุดนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาจังหวัดนราธิวาส
ก็ประกาศเตือนให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำห้า
อำเภอประกอบไปด้วยอำเภอสุไงโกลกตากใบ
อำเภอแว้งอำเภอศรีสาครและอำเภอรือสอ
เพิ่มความระมัดระวังและเตรียมขนย้ายสิ่งของ
ขึ้นสู่ที่สูงเพื่อหนีน้ำนะครับ
ใช่ครับ เพื่อจะหาอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดครับ
เพราะระดับน้ำในแม่น้ำสามสายเพิ่มขึ้น
เขาบอกโอ้โหเพิ่มขึ้นถึง ห้าถึงหก เซนติเมตรต่อชั่วโมง

ครับผมสำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้แม่น้ำสุไหงโกลก
หากระดับน้ำล้นตลิ่งจะมีผลกระทบ
โดยเฉพาะตะบนนานาคและตะบนเกาะสะท้อนอำเภอตากใบ
ต้องติดตามรายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดครับ
ส่วนพื้นที่ตำบล พื้นที่ในอำเภอสุขิรินแล้วก็จันนะ
และอำเภอศรีสาครจะอยู่ใกล้กับแม่น้ำสายบุรี
ก็ให้เฝ้าระวังระดับน้ำที่กำลังจะล้นตลิ่ง
และทุกปีจะเกิดน้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนไหลทับถนนและเส้นทางการจราจร
ส่วนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บ้านนาโอนบ้านท่าเรือตำบลบาตงอำเภอรือเสาะ
ซึ่งเป็นทางผ่านน้ำจากแม่น้ำสายบุรีตอนล่าง
ให้ประชาชนเตรียมขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงและเตรียมรับมือน้ำท่วมนะครับภายใน สองถึงสาม วันนี้
ขณะที่ชาวประมงในพื้นที่บ้านทอนชุมชนบาเระฮีเลอำเภอเมืองบ้านเจเหบ้านตะบาอำเภอตากใบ นับพันลำนะครับครับ
อันนี้เป็นเป็นการเอาเรือจอดนะครับ เนื่องจากทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
เรือประมงขนาดเล็กและขนาดกลางเสี่ยงต่อเรือร่มครับ
ตอนนี้ยังอยู่ในฝั่งนะครับจอดไว้อยู่นะรอ
มีการเตือนจากกรมอุตุนิยมนะครับต้องดูและเฝ้าระวัง
ใช่นะครับแล้วก็มรสุมยังคงแรงอยู่
ก็ยังมีคำเตือนภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง
เป็นฝนตกหนักบางแห่งแล้วก็ฝนตกหนาแน่นด้วย
รับฟังคำเตือนเรื่องสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ